คุณผู้ชมค่ะแม่ก็คือแม่คำนี้คงจะพูดถึงใครไปไม่ได้
จากคุณแม่ชมพู่อารยาค่ะ
เดี๋ยวไปดูลุคทิ้งทวนกับเทศกาลหนังเมืองคานกันนะคะ
งานนี้เนี่ยคุณแม่ได้มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์การกุศลด้วยนะคะ
เพราะว่าสลัดคราบสาวท้องห้าเดือนจากคุณแม่สายสตรองมาเป็นสาวเซ็กซี่แบบเต็มพิกัดเลยคุณค่ะ
กับเรสซีทรูซ้ายเดียวแหวกลึกเผยช่วงขามาถึงสะโพกค่ะคุณ
แม่ชมขอเปิดแผ่นหลังขาวเนียนสู้เหล่านางแบบซุปตาระดับโลกที่มาร่วมงานมีใครบ้างรู้ไหมคุณ
ร่อนบัตรเชิญมาให้สาวชมโดยเฉพาะเลยนะคะคุณ
แต่ละคนนี้แบบโอ้โหแซ่บตัวแม่ตัวเด็ดทั้งนั้นเลยนะคะคุณแม่ชมก็สู้ตายค่ะสู้ได้นะคะคุณแม่ของเรานะคะ
แต่หลายคนต้องพากันสงสัยว่าคุณแม่คะเอาท้องห้าเดือนไปเก็บไว้ตรงไหนคะ
เออ จริงค่ะสวยมาก

พยายามจะแบบเผยแผ่นหลังแบบคุณแม่

มาเดินพรมแดงในเทศกาลหนังเมืองคานส์พร้อมกับลูกแฝดในท้อง
ผลิตภัณฑ์นี้แล้วไปร่วมงานเทศกาลหนังเมืองคาน
คือต้องบอกว่าชิปปังทุกลุคปังทุกครั้ง
แล้วก็สร้างชื่อเสียงกลับมาให้คนไทยทุกครั้งเลยนะ

ติดตามดูส่วนตัวน่ารักค่ะ เอาล่ะจากความสวยของแม่ชม